ขยับเข้ามานะให้ใกล้ทีวีหน่อยเดี๋ยวดูไม่ชัดนะครับ
แล้วก็คุณวราพรครับแอลกอฮอลสะอาดดีไหม

ไปแล้ว
ถูตัวไปแล้วนี่
ก็ แอลกอฮอล์สะอาด ดีไหม เออ เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว

ก็แอลกอฮอล์สะอาดไง
สบคบอกว่าให้ล้างมือบ่อย
พี่เขาก็ออกมาแล้วเขาก็ล้างมือ
มันหอมดีว่ะหอมดีทาเต่าเลย

นะฮะคือทาทั้งตัว
เจลแอลกอฮอล์ทาทั้งตัวอันนี้พีคแล้ว
หอมดีสะอาด มันต้อง สะอาด ทุกจุดก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

เอามาโพสต์ไว้ขำๆบอกว่านี่เราใช้ผิดมาตลอดเลยเหรอ

กะว่าถึงบ้านไม่ต้องอาบน้ำกันเลยทีเดียว
คนกดต่อไปคือผู้โชคดี
รอบหน้ามาอีกซื้อขันวางไว้หน้าร้านสักใบ
บางคนบอกว่าชอบตอนจบ

พี่เขาพี่เขากะจะอาบน้ำสะอาดทั้งตัวเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวดูเขาบอกมีนี่อะไรเนี่ย
กะว่าถึงบ้านไม่ต้องอาบน้ำกันเลยทีเดียว
อันนี้นะฮะนี่นี่ผมชอบอันนี้
คนกดต่อไปคุณคือผู้โชคดี เออเขาเขา
พอถึงตรงนั้นแล้วเขาไปกดต่ออีกหรือเปล่าคุณนัทพงศ์

เนี่ยช็อตสุดท้ายเนี่ยไปกดอีกรอบนึง

ใช้คุ้มจริงเลยค่ะเจลแอลกอฮอล์